เมื่อวานเราก็นำเสนอเรื่องราวของเด็กหนึ่งขวบกว่า
ที่มือไปติดอยู่ในเครื่องบดอ้อยใช่ไหม

วันนี้นะฮะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออันตรายแบบนี้อีกแล้วนะครับ
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เตรียมล้างทำความสะอาดเครื่องบดอ้อย

ปรากฏว่ามือไปติดในเครื่อง
แล้วทีนี้นิ้วถูกบดลงไปเหมือนกัน
คุณผู้ชมไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือหน่อยนะฮะ
ทันทีที่ได้รับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
สว่างประทีปศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ก็รุดเข้าไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปช่วยเหลือทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบเก้าทับเก้าสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
ผู้ประสบเหตุก็คือนายอัธพลปัตถาวโรอายุ สี่สิบ ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่านิ้วมือข้างขวาของนายอัธพล
ถูกเครื่องบดอ้อยบดนิ้วติดอยู่กับเครื่องเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดทางงัดมือออกมา
ใช้เวลากว่า สิบห้า นาทีจนสามารถช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากข้อมูลก็พบว่านายอัธพลผู้ได้รับบาดเจ็บ
ได้นำเครื่องบดอ้อยออกมาทำความสะอาด
เพื่อเตรียมที่จะนำไปบดอ้อยขายในเช้าวันนี้
แต่จังหวะที่ช่วงที่เครื่องมันเปิดอยู่
เขาดันใช้มือแห่เข้าไปในช่องเครื่องบด
เพราะตอนแรกจะทำความสะอาดตรงนั้น

ถูกเครื่องมือบดบดนิ้วเข้าไปด้วยจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นเร่งนำตัวส่ง
ให้คุณหมอรักษาต่อทันทีที่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะครับ